ผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูคลิปเหตุการณ์ที่รถคันหนึ่งเขาเจอนะฮะ
เขากำลังขับรถจากชนบุรีจะไปพัทยาช่วงค่ำ
ผู้ที่เอาคลิปมาลงเนี่ยบอกว่าดูแล้วเท้านี่เกร็งช่วยเหยียบเบรกแทนเลย
เดี๋ยวดูกันว่าท่านผู้ชมจะเหยียบเบรกแทนหรือเปล่านะครับ
ดิฉันก็แทบจะกรี๊ดตามเลย

ตกใจอะ ผู้หญิงที่นั่งมาด้วยนี่บอกดีนะเพิ่งไหว้หลวงพ่อมาเมื่อกี้
ถนนสองเลนใช่ไหมรถก็สวนกันได้แค่นี้
แล้วรถบรรทุกพ่วงเนี่ยกำลังจะเลี้ยวออกจากซอยมา
คือรถโอ้โหใหญ่ใช่ไหมเลี้ยวออกมาเนี่ย

คือคุณออกมาคุณต้องดูแล้วว่าคุณออกได้หรือเปล่า

ออกลักษณะแบบนี้นะคุณเขียนมาสอน

ไม่ทันระวังไม่ได้ดูอย่างรอบครอบประมาท

ผู้ที่เป็นเจ้าของรถนะครับ
เราก็ตรวจสอบสอบถามเพิ่มเติมให้นะครับ
เขาบอกว่าก็เกิดขึ้นหลายคืนมาแล้วล่ะนะครับ

ที่เกิดเหตุคือแถวหมู่บ้าน
ชากแง้วอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี

จู่ปรากฏว่ามีรถบรรทุกพ่วง
พุ่งออกมาจากข้างทางฝั่งตรงข้าม

แต่ว่าใจหายเลยล่ะ

เพราะว่ามีเสียงครอบครัวอยู่ในรถด้วย

แล้วก็แน่นอนว่าก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์

อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นแล้วครับว่าอุบัติเหตุมันพร้อมจะมาประสบกับตัวเราตลอดเวลา ค่ะ